นี่คือผักกาดดองสามรสนะฮะขนาดหนึ่งร้อยสี่ค่ะ

อันนี้จะมีรสความเค็มหวานเปรี้ยว

ยำนะอร่อยมากของนโอ้โห

เฮ้ย เฉียบค่ะ ค่ะ กระป๋องตานกพิราบ ถูกที่สุด
ค่ะ ของ น้าเบิร์ดของ ผม
เนี่ยถูกแน่นอน เพราะว่าเป็นผักกาดดองเค็ม

อันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมครับผม

คุณ อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกอันนี้ถูก

เขาไปต้มข้าวต้มเลยเดี๋ยวเปิดทานด้วยกัน
ได้เลย โอ้ย

ผลิตภัณฑ์จากนกพิราบทั้งสามแบบนี้แบบไหนถูกสุดคะคุณไอซ์

เพื่อนมาเป็นแบบกระป๋องแต่เขามาแบบแบบซอง
แล้วเค็มอย่างเดียวอันนี้สามรสอันนี้เกี๊ยม ฉ่าย ใช่ พี่
งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะ
ผักกาดดองเค็มสามรสที่คุณไอซ์ไม่ได้เลือก

คาเบาซื้อง่ายขายคล่องกินอร่อย
เป๊กจะเฉลยที่อันที่สองค่ะ

ยำเกี้ยมฉ่ายขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม

แพงกว่าเออ สิบเจ็ด สิบแปด
อันสุดท้ายค่ะผักกาดดองเค็มแบบซองที่คุณไอเลือก
ราคาต้องถูกกว่าสิบเจ็ดบาท
และราคาอยู่ที่
ถูกกว่า ถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่าสิบเจ็ดบาทนะ ถูกกว่าไหม ถูกกว่าไหม ถูกกว่าไหม โอ้ย แพง สิบแปด เฮ้ย

คุณ

เอากลับบ้านเลยโอ อันนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว้ เดี๋ยวใจเย็นค่ะ

ของที่อยู่ตรงหน้านี่เอาก็เอากลับไม่ได้ค่ะ

ไม่ต้องแอบตกใจแล้วเมื่อกี้ผมตกใจเห็นเห็นเลยคุณตกใจบอกเฮ้ยมันอะไรกันวะ ไม่
เชื่อเลยแต่ว่าตอบผิดนะคะ
ผลิตภัณฑ์จากนกพิราบที่ราคาถูกสุดคืออันนี้ค่ะอันแรกนะคะคุณผู้ชม
ผักกาดดองสามรสเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดสิบเจ็ดบาท

เนี่ยครับเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวซื้อซื้อไปเลยแวะซื้อที่เซเว่นแล้วก็ไปซื้อกินข้าวต้มที่บ้านเลย
ก็โอเคนะเพราะว่าเงินไม่มีแล้ว ราคาสิบ เจ็ดบาทก็โอเค ยอมใจใช่
วันนี้ต้องขอบคุณคุณไอซ์นะคะที่มาร่วมสนุกในรายการของเรานะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยที่ยังไม่ได้แสดงฝีมืออะไรเลยนะคะ
สำหรับแขกรับเชิญคนนี้นะคะก็กลับบ้านไปอย่างเก๋ๆเลยค่ะ
ขอบคุณทั้งพี่ติแล้วก็คุณไอซ์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
อะไรกันนี่คุณไอซ์หนุ่มธนาคารของเรา
ต้องเพลี่ยงพล้ำให้กับโจทย์ข้อแรกของเราน่าเสียดายจริงๆครับ
แต่ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้าน
ให้เข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามกันแล้วกับช่วงป่วนท้าดวล

ทั้งคู่เลยแต่น้าเบิร์ดนี่หนักหน่อย

เป๊กจ้างระเบิดมานอนเอกเขนกเหรอคะ?

นี่เจ๊กินข้าวยังเนี่ย
จะรับสักไม้ไหมจะหมดแล้วเนี่ย คางคกย่าง อะไรอะ เอาไหมเนี่ย

จะทำงานก็ทำงานกันเบาๆเกรงใจคนนอนหน่อยเว้ย

ย นะ ระเบิด
ปลุกคนนอนเนี่ยมันบาปรู้ไหม
ทำงานก็ทำเบาๆค่อยๆขาย

เออ เออ ได้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่แหละ

ใช่ เออ ถ้ายังไม่ลุกอาจตายได้

โอ้โห เป็นไร กูบอก

ตำรวจมาสอบ ปากคำ เฮ้ย ไม่ต้องเรียกตำรวจ นัดกับ นัดกับเด็กไว้ เด็กเยอะซะด้วย เฮ้ยนัดกับเด็กเหรอ กี่ขวบ ใช่ สามขวบ
บ้าเหรอ คนละเด็กนะเจ๊ บ้าเอามาทำไมล่ะ นึกว่าจะไปย่างเด็กกิน นัดกับเด็กมัธยมปลายไว้ คืนนี้จะไปเที่ยว
ยวกัน ฉันก็เลยต้องนอนเอาแรง แต่มันไม่ใช่เวลา

นอนใน ในการทำงานเวลาทำงาน
เนี่ย แล้วว่าแต่ว่านัดเด็กมัธยม นี่มันเวลาทำงานนะเว้ย

กับเด็กมัธยมว่าจะไปหา
ดื่มนมแล้วกินขนมปัง อ๋อโคตรฟินเลยอะ
ร้านแถวเสาชิงช้าอุ้ยก็ต้องร้านนี้เลยร้านดัง

เอาก็ร้านเขาอร่อยก็ต้องอดทนหน่อย

ไม่ต้องกลัวเขาอร่อยราคาเขามิตรภาพ
บอกได้เลยว่าราคาคุ้มกับรสชาติ
ที่เขาทำไว้ขายแน่นอนมนต์นมสดอร่อยจริง

ร่อย เอองั้นแนะนำให้สักเมนูหนึ่ง
แต่ว่าเอาถูกๆนะเพราะผมต้องเป็นคนจ่ายเอง
เจ๊ก็ไม่รู้หรอกไปดูเองเถอะว่าเมนูไหนถูกสุด เออ

แล้วทำไมไม่บอกอะว่าร้านมนนมสดน่ะ

รู้บ้างว่าเมนูจากมนต์นมสดสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

สาม อันชันมะนาว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
แกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

งี้ดีกว่าผมชี้ใครให้คนนั้นนับภาษาตัวเอง อะฮะ
เข้าใจไหม สมมติผมเอาไมค์ไปหาคุณนับเป็นจังหวะอยากดู เข้าใจครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แบบนี้เข้าใจไหม

ตัวแล้วครับเริ่ม กองกองกองกองแกงแกง